ก็ได้แถลงข่าวพร้อมหลักฐานเพียบเลยค่ะว่า
เมื่อวานนี้นะคะวันก่อนหน้านี้และเมื่อวานนี้ค่ะคุณขวัญอุสามณีนะคะ

เปิดม่านเลยคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าจะเอาให้ดูหลักฐานชัดเจนเลย
มต่างเขาจะฟ้องคุณขวัญสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะ
ใช่นะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ขวัญอุสามณีนะคะก็ได้เชิญสื่อทุกสำนัก
เปิดบ้านหรูเพื่อให้ทุกคนได้เห็นกับตาค่ะ
มีทั้งหลักฐานนะคะแชทไลน์และเสียงสนทนา

ไม่คิดว่าสภาพจะพังขนาดนี้
รวมไปถึงการติดตั้งชุดครัวก็มีจุดที่ผิดพลาด
เพียบอีกด้วยค่ะ ใช่ไปฟังเลย ไหนมันพังยังไง

ครั้งแรกที่ขวัญเห็นตู้เย็นไปขวัญก็ตกใจ
ของโชว์หน้าร้านคือต้องเป็นของสมบูรณ์
ของสภาพดีที่ลูกค้าคนอื่นเขาถึงชอบ

คือไม่ใช่มาสภาพที่แบบชำรุดแบบนั้นนะคะ
ขวัญมีการ complain เขาแบบสุภาพ มันไม่มีสภาพที่มันดีกว่านี้อะค่ะ
อันนี้มันคือแบบเหล็กเหล็กมันก็งอ
พี่เมย์มันเหมือนอีกนิดนึงมันจะระเบิดอะ
คือไม่รู้ว่าพี่เมย์เห็นตัวจริงหรือยังอะมัน
มันไม่ควรจะเอาเข้ามาอยู่ในบ้านของลูกค้า
ถึงยังไงก็แล้วแต่ถึงเขาจะบอกว่าเขาเป็นตัวกลางใช่ป่ะคะ
ขวัญถามว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของ
คุณสามารถเอาของแบบนี้เข้าไปที่บ้านคุณได้หรือเปล่า
ขวัญไม่ได้ fix เลยค่ะว่าจะเป็นแบรนด์อะไร
ขวัญขอแค่ให้เขาเลือกที่มันแมทและสเปค

สองความสวยงามสามสะดวกการใช้ถูกป่ะคะ

เพราะว่าตู้เย็นอย่างที่ทราบก็เอาไปฝากทางนิติแล้ว

แล้วขวัญก็ชี้ดูเมื่อสักครู่หลายจุดเหมือนกัน
มีคนมาตรวจงานก็แปะชื่อไว้หมดว่าคือไม่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ

ทนายข้างทนายเจมส์สุดหล่อเนี่ยค่ะ
ก็มั่นใจว่าการที่ฝั่งคู่กรณียื่นฟ้องสิบล้านโดยไม่ขอไกลเกลี่ย

ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ได้เรียบร้อยตามที่น้องขวัญบอกนะคะ
ซึ่งถ้าหากเปลี่ยนใจก็ยังพร้อมจะพูดคุย
เพราะเชื่อว่าหากเรื่องไปถึงศาลทางฝั่งคู่กรณี
อาจจะได้รับผลเสียมากกว่า สิบ ล้านนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
บางตอนในแชทไลน์เท่าที่ดูเนี่ย
ตัวทางฝั่งบริษัทเองนี่นะคะ

มีบางช่วงที่เขาบอกว่าเขาลืมเอกสาร
มีอะไรบางอย่างที่ตกหล่นก็เหมือนกัน
ซึ่งตัวตู้เย็นเองเนี่ยทางด้านนู้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เห็นด้วย
ก่อนที่จะเอามาส่งน้องขวัญอย่างที่ขวัญบอกไปนะคะ

ช่วงนี้ ข่าวเกี่ยวกับบ้านเยอะเหมือนกันเนาะนะคะมาดูกันต่อ บ้านพี่แจ๊ค
ขอโทษทีดิฉันว่าต้องปรึกษาหมอดูดังในการเลือกซื้อตู้เย็นด้วย
สมัยนี้ไม่ไหวแล้วซินทรงสินแสก็น่ากลัว
ฉันว่าเชื่อตัวเองดีกว่านะคะ